เปิดปากกับภาคภูมิ
ปีแล้วแต่ว่าไม่มีใครกล้าพูดไง แต่ก่อนหน้านี้จะออกมานั่งเล่นกันหน้าบ้านแต่ทุกวันนี้ออกไม่ได้ออกมาก็แปะ แปะบางทีก่อนจะออกไปทำงานก็เห็นมองดูแล้วอะบางทีก็โดนแปะบนหัวเราก็ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่อีกมันเสี่ยงอะ หนูดูตามหลังนี่มันก็ ปิดตลอด
มันก็ไม่ไหวไหมล่ะเราจะต้องมาอะไรกับนกอย่างนี้มันก็ไม่ใช่มันอยู่อยู่อย่างลำบากเลยยิ่งเวลาฝนตกมากลิ่น กลิ่นขี้นกความชื้นมันเข้าบ้านเต็มเต็ม
ไม่รู้จะว่าไงเราก็เคยขอร้องกันแล้วนะแต่เขาก็บอกฉันจะให้ฉันจะทำบุญอะไรแบบนี้นะ ลักษณะเขาบอก เป็นการให้พอให้บุญทำบุญให้อาหารให้อาหารสัตว์อะ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันในเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ หมู่บ้านพบสุขนะครับที่ตะบนบางตลาดอำเภอปากเกร็ด ชาวบ้านบอกว่าชื่อหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านพบสุข แต่ไม่พบความสุขมาเนี่ยเป็นสิบปีแล้วอยากจะเจอความสุขเหลือเกินนี่ทุกข์กันเหลือเกินนี่ฮะนกพิราบเนี่ยครับ คือมีบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่บ้าน เขาจะคอยให้อาหารนกพิราบทุก
วัน ทำแบบนี้มาเป็นสิบปี จากตัวสองตัวเป็นสิบตัวเป็นร้อยตัวปัจจุบันชาวบ้านบอก น่าจะเป็นพันตัวแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไง แล้วชาวบ้านบอกว่าคนที่ให้อาหารนก เจ้าของบ้านหลังนี้ เป็นถึง
ผอโรงเรียน เคยพยายามพูดคุยกันแล้วแต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง แจ้งตำรวจก็แล้วบอกเทศบาลก็แล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเขาเลยอยากร้องขอความเป็นธรรมอยากขอความช่วยเหลือผ่านทางรายการของเราวันนี้ผมก็เลยเชิญมาที่เปิดปากกับภาคภูมิ ก็เรียนไปยังท่านผอเจ้าของบ้านด้วยนะฮะผมก็พยายามติดต่อกันทีมงานของเราพยายามติดต่อท่านผอตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้โทรหาทั้งวันถ้าท่านอยาก
รับสายโทรศัพท์เราได้เลยฮะจะได้พูดคุยกันนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ปัญหาของชาวบ้านที่เกิดขึ้น เขาอยากได้รับความช่วยเหลือจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขสักทีเนี่ยนะฮะวันนี้มาคุยกันนะครับอยู่กับผมที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิหลายท่านเลยนะครับ เป็นตัวแทนชาวบ้านจากหมู่บ้านพบสุขนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ซอยสี่ เป็นซอยที่เกิดปัญหาเกิดขึ้น

ครั้งแรกเราก็ไม่เท่าไหร่เอายอไม่เป็นไรนะหยวนหยวนกันไป รอไฟฟ้ามาซ่อมครั้งที่สองผ่านมาอีกประมาณสักสิบวันไม่ถึง ระเบิดอีกรอบหนึ่ง ระเบิดอีกรอบหนึ่งนกก็ตกลงมาตายอีก ครับ อันนี้คือเหตุการณ์ล่าสุดใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมผมขอย้อนไปก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการให้อาหารนกแล้วนกมันมาเยอะๆอย่างนี้เนี่ย ใช่ ค่ะ ล่าสุด ค่ะ

ท่านอยู่ที่ซอยสี่ อ่าใครอยู่ซอยสี่บ้าง อ่านี่ซอยสี่นะฮะ ซอยสี่นี่มีทั้งหมด สามสี่สามสิบสี่สิบหลังคาเรือน ประมาณนั้นใช่ไหม ผอให้อาหารนก แล้วนกพิราบมากิน จนถึงปัจจุบันอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือมากันแบบ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ เยอะ มันยิ่งเพิ่มเพิ่ม ใช่ค่ะ ก่อนมีไม่มากเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาให้อาหาร

มาเรื่อยเลยทีนี้ มาเรื่อย มาเยอะเรื่อยเรื่อยเรื่อย เห็นเห็นพี่เสน่ห์บอกว่ามาหนักสุดๆคือช่วงโควิดเหรอสองสามปีที่ อ่าคือก่อนโควิดเนี่ยผมก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนบ้างว่าเออเนี่ยจะช่วยผมยังไง คือ ตัวผู้ให้อาหารเนี่ยผมก็เคยไปคุยส่วนตัวกับแกว่าอย่าให้อาหารมัน มันสกปรกแล้ว เคยไปคุยด้วยตัวผมเองอ่า เขาก็บอเคยไปคุยแล้ว กว่าเรื่องของคุณ
ฉันให้ของฉันไปจับบ้านคุณคุณก็ไล่เอาเอง คือ เขาก็ให้อาหารของเขา ถ้านกพิราบ ใช่ มาก่อบ้านผมขี้ใส่บ้านผมก็เรื่องของผมให้ผมไล่เอง ใช่ อ้าวผมก็ มันตอนนั้นผมคนเดียว อะผมก็เลยอ่ารอให้ชาวบ้านมันเดือดร้อนเยอะๆก่อน ก็ถึงตอนนี้ไง ใช่เยอะแล้ว ให้ไปไล่เอาเอง อ่าแล้วพี่ว่ายังไงตอนนั้นนะ อืม แล้วตอนตอนนี้เดือดร้อนกัน
ใช่ไหมมูลของมันก็คือขี้นกมันอะ หรือว่าการสัมผัสมันมีมีเชื้อราทั้งนั้น ถ้าสูดดมเข้าไปนี่เป็นเรื่องของปอด ค่ะ ครับ
ใช่ค่ะ ปอดอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ นี่บอกแอร์ที่บ้านเนี่ย ค่ะ
คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมีแต่ขนนก ก็นักข่าวไปถ่ายด้วยนั่นน่ะ
มีใครอีกไหนมีอะไรอีกเอาความเดือดร้อนมันเกิดอะไรขึ้นจากนกพิราบอีก
แอร์ก็พังไปตัวหนึ่งของลูกชายบ้านลูกชายนะคะที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านอาจารย์เนี่ย
อ่า แอร์พัง พังเพราะนกพิราบเนี่ยเหรอ บ้านลูกชายอยู่ใกล้กัน แอร์พังไปเลย
ก็ขนนกไงฮะเข้าไปอยู่ในนั้นไงในคอมพิวเซอร์แอร์ข้างนอก
แสดงว่ามันเข้าไปเยอะมากเหรอจนโอ้ยก็เป็นพันไง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็พัน ค่ะค่ะ บางทีมันไปเกาะหลัง มันไปมันไปอุดคอยร้อนของแอ
อ่าอันนี้เรื่องแอร์ใช่มีเรื่องอะไรอีกไหมก็เรื่องลูกกับหลาน
แล้วลูกสะพ้ายก็เป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านเลยตอนนี้ ค่ะ เด็กเด็กลูกหลาน
สูดดมอะไรพวกนี้เข้าไป เสื้อผ้าตากผ้า ค่ะค่ะ ตากไม่ได้ไม่ได้
ตากต้องตากในบ้าน ค่ะ ซักผ้าแล้วตากผ้าในบ้านเหรอ ใช่ครับ
แล้วเหม็นอับไหมล่ะ ใช่ ไม่โดน มันไม่โดนแดดอะ ทำไงอะ
ตากหน้าบ้านไม่ได้นกเยอะอย่างนั้นน่ะ ขี้นกลงอะ
เวลาเราเดินนะขี้นกใส่หัว จริง มันอยู่สายไฟอะ เหรอ
อันนี้เรื่องจริงครับเพราะผมเคยไปทำงานเนี่ย
ปกติผมจะเคาะให้มันหนีก่อนแล้วผมก็จะออกจากบ้าน
แต่มีวันผมลืมผมก็ออกมาปุ๊บผมจะไปหันไปปิดประตู
มันลงมาเต็มเต็มผมก็ต้องกลับไปอาบน้ำใหม่ เนี่ย มันเดือดร้อนไหม
แสดงว่ามันอยู่มันอยู่จนแทบจะไม่ไปไหนเลยเหรอมันเกาะอยู่
อยู่ตรงสายไฟตรงนั้น ค่ะใช่ค่ะก็คือเช้าก็มาแล้ว
อันนี้นะปัจจุบันนี้เลยนะ เป็น เช้ามันมาเลย ค่ะเช้าก็มาเลย อย่างนี้ ค่ะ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
มีเลขาสองคน เลขาเลยเหรอเลขาเพื่อให้อาหารนกเนี่ยเหรอ ใช่
ไม่อันนี้ เอาพูดตรงนะผมในมุมนึงอะผม
ผมก็ต้องขออนุญาตถามถามแย้งด้วยนะว่า พฤติกรรมเขาให้อาหารนกขนาดนั้นเลยเหรอ
คือให้เช้ากลางวันเย็นถ้าวันไหนไม่อยู่จ้างคนเพื่อให้อย่างนี้เลยเหรอ
จ้างก็ต่างหากใส่ใส่กระมังไว้ก็ต่างหาก
เป็นอะไรเป็น คือใส่ไว้ในเขตบ้านเขาแหละ ข้าวฟ่าง ที่เหมือนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกใช่ไหม ข้าวฟ่างค่ะ
มันก็ลงมากิน พรึบเลย ลงมากิน ค่ะเวลาออกก็ ออกเหมือนกับถ้ำค้างคาวอะออกพรวดออกมาอย่างเงี้ย เดินออกกำลัง
ถ้ำค้างคาวเหรอ ถ้ำค้างคาวราชบุรีเคยไปหรือเปล่าคะ
ประมาณประมาณแบบนั้นเลยค่ะ ประมาณแบบนั้น เลยค่ะ ใช่ แน่ หนูไปมาแล้วอะ เหรอเฮ้ย
จริงจริงเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้นะคะเขาฉีดฉีดพ่นยาเมื่อวานนะคะ
ใช่เมื่อวานเขาไปฉีดพ่นยาให้ใช่ไหมเทศบาลพอเขารู้ข่าวที่
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่นนทบุรี เมื่อเช้าก็ยังอยู่นะนกไม่มันไม่ไปไหนนะ
เช้านักข่าวมาหกโมงอืมนักข่าวก็เห็นเลยอะก็เขาเข้าไปกินเลย
เข้าไปกินอาหารในบ้านแล้วก็บินออกมา เมื่อวานเทศบาลไปฉีดพ่นยาให้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
บอกว่าไอ้ยาพ่นนี่นะกลิ่นมันแรงมาก ใช่ ใช่ใช่แสบคอเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนกมันก็ทนไม่ไหวมันก็ไป ใช่ไหมฉีดเมื่อวาน ค่ะ
ค่ะ เต็มเลย ปิดเมื่อวาน วันนี้ตอนเช้าเป็นยังไง เต็มเลย
คือคือนกนกเขาเชื่องแล้วไงฮะเชื่องมากเชื่องมาก
มันรู้ว่ามันมีแหล่งอาหารของมันอยู่ที่นี่ อ้าว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ความเดือดร้อนนะ แอร์ตากผ้าชีวิตความเป็นอยู่ ค่ะ ครับ
ออกมากันไม่ได้เลยสูดดงสูดดม ไม่ได้ประตูหน้าต่างไม่ต้องเปิดเลย
ประตูหน้าต่างไม่ต้องเปิดเลยไม่ต้องเปิดหมดสิทธิ์เปิด
เมื่อกี้คุยกันไปหน่อยหนึ่งทนายวรกรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาปรึกษาช่วงหน้านะ
เพราะเดี๋ยวจะถามหน่อยว่า พอไปคุยกับผอเขาแล้วเนี่ย
ละครั้งที่คุยเนี่ย ได้คำตอบว่าอย่างไรกันบ้าง
แล้วจนถึงณปัจจุบันณเช้าวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ กลับมาคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในหมู่บ้านพบศุกร์ที่นนทบุรีนะฮะ
เรื่องของบ้านของท่านผอที่ให้อาหารนกพิราบมาเป็นสิบปีแล้ว
ท่านผอถ้าฟังอยู่นะฮะวันนี้ท่านอาจจะไปที่โรงเรียนอยู่แถวบางเขนนะ
ยังไงถ้าอยากชี้แจงอยากพูดคุยอยากอธิบายกันว่า
ในมุมของท่านผอเนี่ยมันเป็นแบบที่ไม่ได้เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาบอก
หรืออะไรยังไงเนี่ย รับสายโทรศัพท์เราได้เลยนะฮะ
ส่งข้อความมาทิ้งไว้เดี๋ยวผมโทรหาเดี๋ยวทีมงานโทรหานะครับ
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยพี่บอกว่าก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าไม่พูดคุยพยายามพูดคุยแล้ว
พี่เสน่ห์บอกเคยคุยตั้งแต่เมื่อก่อนโควิดด้วยซ้ำ ตอนที่นกมันเริ่มมาเยอะมาเยอะแล้วใช่ครับ ครับ
แต่พอบอกอ่าถ้าไปบ้านคุณคุณก็ไปไล่เอาสิ

ไม่ครับเพราะว่า ตอนนั้นก็ผมก็ อ่า คือกำลังผมก็น้อย
แต่ทีนี้ว่าคุยกับแกเนี่ยแกจะอ้างแต่กฎหมายอย่างเดียว อืม
อ้างกฎหมายเหรอยังไงอ้างกฎหมายยังไงอ้าง
กฎหมายมันคือแบบแกขู่อะล่ะ

ขู่เหมือนขู่ว่าอ่าเนี่ยนะถ้าอย่างนี้อย่างนี้มามีปัญหากับฉันเดี๋ยวฉันอย่างนี้อย่างนี้

อ๋อเหรอ อ่า อืม เอะอะไรเขาก็จะฟ้อง

เราคนธรรมดาไง เขารู้กฎหมายเขาว่า
ฟ้องมาแล้วหนึ่งคนโดนไปสี่พันห้า

นั่นเขาทะเลาะกันอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง

เขาฟ้องจริงว่าอย่างนั้นเถอะเขาฟ้องจริง
เราก็เลยไม่กล้าที่จะไปมีปากเสียงเขาเรื่องงบใช่ไหม

ก็คือบ้านตรงข้ามเขาตากผ้า ขอใหม่ขอ

เขาก็จะใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ย

ทะเลาะกันเรื่องระหว่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่

ไปฟ้องไปไปเป็นหลักฐานกับศาล

เขาก็เรียกค่าเสียหายสี่สี่แสนแต่ทาง

ก็ไปขึ้นศาลก็เสียค่าปรับไปสี่พัน
เด็กในหมู่บ้านไปว่าเด็กในหมู่บ้านไปว่าพอ

สืบเนื่อง ก็เลย ค่ะเขายั่วยุ เหมือนกับว่าเขายั่วยุ

ใช่ บ้านบ้าน อ่าบ้านไหนเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าเห็นบอก

สายไฟนะคะเกาะเต็มไปหมดเลยวันนั้นน่ะหม้อแปลงก็ระเบิด
ครั้งแรกเลยนะคะ ครับ นกตายอะโอเคเราก็ไม่ว่าอะไรปล่อย
เดี๋ยวก็ไฟฟ้ามาซ่อมเองก็รอไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ไฟฟ้า
ก็มาอ่าเสร็จแล้วอยู่อยู่อีกวันหนึ่งอีกสักสิบวันที่ผ่านมา
หม้อแปลงระเบิดอีกรอบสองรอบสองพอแจ้งที่ไฟฟ้าไฟฟ้าเขา
เขาถามว่าที่ไหนเราบอกหมู่บ้านพบศุกร์เขาบอกเจ้าเดิมอีกแล้วอืม
คนที่รับโทรศัพท์นะ เจ้าเดิมอีกแล้วแล้วเราก็รอสักประมาณ
เกือบชั่วโมงอะก็ตะโกนถามเขาว่าเมื่อไหร่จะเลิกให้อาหารนกสักที
อ่า เขาบอก ฉันจะให้เรื่องของฉัน ไม่ได้หวานในห้องนอนเธอ อุ้ย
แล้วก็สักพักใหญ่ใหญ่ไฟฟ้าก็มาไฟฟ้าเขาก็เห็นเขาก็ถาม
นี่ใครเลี้ยงนกอืมหนูก็บอกนู่นไงฮะฝั่งนู้นไงที่เขาเลี้ยงนก
เขาให้อาหารนกอยู่นกถึงได้มาเยอะแยะเขาก็เลยปี่ออกมาเลย
ฉันไม่เคยให้อาหารนกเลยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เถียงกันเถียงกับไฟฟ้า เถียงกับไฟฟ้าก่อนทีแรก ครับ
ค่ะเราก็บอกโกหก ให้อยู่ทุกเวลาทุกเวลาโกหกหนูก็ว่าไปอย่างนี้ไง
แล้วเขาก็ปี๊ดใส่เลยสิพอหนูพูดแบบเนี้ยเขาก็ปี๊ดใส่
เลยกลายเป็น วิวาทะกันเลยวันนั้น เป็นศึกทะเลาะกัน ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วไฟฟ้าก็บอกซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไฟฟ้าเขาก็บอกเอาไฟติดแล้วนะครับค่ะค่ะ
แล้วก็รับปากไปดูไฟไฟติดเรียบร้อยแล้ว ก็เดินออกมา
เขาบอกว่าถ้าเธอไม่อยากให้ไฟมันดับเธอก็ย้ายหม้อแปลงไปสิ
ย้ายไปไหนย้ายไปไว้ในห้องนอนเธอเก็บสายไฟให้หมด
เก็บไปไว้ในห้องนอนเธอ แล้วเราก็เอาทำไมพูดแบบนี้ เก่งไหมล่ะ
เริ่มเริ่มเหมือนคนหาเรื่องแล้วเราก็ครับเขาก็บอกว่าเนี่ย
ก็ชี้ไปนะเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้ามันไม่ดีอืม
ถ้าไม่ถ้าหากว่าไม่อยากให้มันระเบิดก็ย้ายไปให้หมด อ่า
อันนี้เรื่องไฟฟ้าพี่สุวรรณีบ้านอยู่ตรงข้าม
คือคือทุกวันนี้เท่าที่ผมฟังเนี่ยเห็นบอกว่าทางพอถูกชาวบ้านกดดันหนัก
ค่ะพอเขาไม่ให้อาหารนกนอกบ้านแล้วค่ะ
เปลี่ยนมาให้ในบ้านแทนค่ะมันก็เหมือนวังค้างคาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เลยนั่นหนูนั่งดูก็เหมือน เข้ามาแล้วมันก็กิน
กินกินกินเสร็จแล้ว พลืบออกไป พลืบออกไป ใช่ครับ
นี่เคยเจอวังค้างคาวเลยเหรอ แหมพอเดินผ่านมันตบอะไรดัง
นกก็บินผึ่มใส่ข้ามหัวเราอะ เขาไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
เขาตั้งใจ เหมือนเหมือนกับ ไปเดินจังหวะแล้วเขา
ไปเดินจังหวะเขาบังเอิญเขาเคาะกะลาเอ้ยเคาะกับกระมังอะไรอยู่พอดี
เพลง เขาเขาคือว่าเขาไม่ชอบทางนี้อยู่แล้วเนี่ยฮะ
บ้านตรงข้ามเนี่ยเหรอ ค่ะที่ให้อาหารนกเนี่ย
พอเขาเห็นทางนี้เดินมาปุ๊บเขาจะเคาะฝาปี๊บฝากระป๋องอะไรก็ได้
ให้มันดังนกตกใจนกก็จะพลึบออกมาเลย พลึบเลยเหรอ?
คือเหมือนออกมาจาก วังข้างคาวอะ เห็นว่ามีหนูเลยไม่ใช่เลย โอ้ย
หนู เมื่อวานผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปก็เจอหนูเต็มเลย หนูหนูหนู
เออ แมวยังกลัว กินอาหาร หนูตัวใหญ่มากใหญ่ กินเศษ เศษอาหารนก กินอาหารนก
กินข้าวฟ่างที่เขาหวานให้นกกิน เขาเขาเขาจะมีหวานอย่างนี้นะ อืม
หัวค่ำก่อนที่ ก็คือเขาจะเลี้ยงไปพร้อมพร้อมกันทีเดียวเลย
นอกบ้านทั้งนกทั้งหนูหวานอาหารนอกบ้าน แล้วเขาก็ปิดไฟนอน
ตอนนี้หนูจะขึ้นมาก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าหนูกินเหลือ
เช้านกลงนกจะได้ไม่ต้องเขาจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นมาให้อาหาร
โอ้โห นี่เลี้ยงหนูด้วยเหรอ เพราะมันมีอาหารอยู่แล้ว โอ้โห
เดินเป็นพาเลทเอาอย่างนี้ดีกว่าเดินออกมาทีสี่ตัวหนูนี่ ตกใจ เลยอะ แมวกลัวหนู
นักข่าวยังเห็นเลย คือ นี่ฮะอันนี้คือที่ที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะ
อ่าอ่าใช่ค่ะ คือถ้าฟังจากที่พี่พี่บอกก็คือเอาละ
เริ่มต้นจากเขาเลี้ยงแมวอาหารแมวเหลือนกมากิน ค่ะ
เขาก็เลี้ยงนกต่อ พออาหารนกเหลือหนูมันก็มากินต่อ ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ทีนี้มันก็วนอยู่นกนกหนูหนู หนู งูมันก็ตามมา
งูมาอีก งูตามมา อ้าวงูมาจริง งูนี่นะ หัวจะปวด

อะไรก็มี ค่ะ หลานฉันหลานย่าห้าคนหลานยายคนหนึ่งออกมาไม่ได้ ทุกวันนี้ไม่ออก

เขาบอกว่า กรณีที่ผู้ใดบังคับขู่เข็น

หรือทำความเดือดร้อนรำคาญ

ปรับในสองพันแต่จำคุกหนึ่งเดือน

แต่เนี่ยเทศบาลเนี่ยจะต้องทำหนังสือถึงพอก่อนว่า
คุณทำให้อาหารเนี่ยนะ มันสร้างความเดือดร้อนมีสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆที่มัน มันผิด กฎหมาย ใช่ไหมทำให้มันเลอะเทอะไปหมดอะไรเงี้ยใช่ไหม เอ่อคุณต้องหยุดการให้อาหาร ภายในกี่วันกี่วันว่าไปหรือว่าหยุดเดี๋ยวนี้ตั้งแต่รัฐหนังสือถ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขายังกระทำต่อ เทศบาลสามารถไปแจ้งความได้ ก่อนอื่นคือ
เทศบาลถ้าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ต้องทำหนังสือถึงเขา
ทำหนังสือแจ้งเจ้าของบ้านหลังนั้นก่อน หรือว่าถูกต้อง
ผู้ที่ก่อเหตุตรงนั้นก่อนถูกต้องแล้วต้องมีหลักฐานไหม
เป็นภาพถ่ายอะไรอย่างที่เขาบอก ผมว่าพยานนี่ก็เพียง
พอแล้ว เพียงพอเพราะคุณไปคุย แค่พยานก็เพียงพอ
กันกี่รอบแล้วคุณไปเทศบาลเลยไปบอกเลยเนี่ยมีพยาน
อย่างเงี้ยอืมเพียงพอทางทางเทศบาลเคยไปบอกให้ไหม
หรือว่าเคยไปบอกเทศบาลไหม ก็ไปไปยื่นหนังสือถึง
เทศบาลแล้วนะ ใช่ ไม่คือคุณก็ต้องมีพยานไปให้เขา
บันทึกปากคำด้วย อ๋อ แค่แค่ ช่วงนั้นผมไปคนเดียวผมไปยื่นคนเดียว
ว่าล่ารายชื่อไปเฉยเฉย ไม่ไปพยานเลยเนี่ยคุณเห็น
เหตุการณ์คุณเคยไปคุยกันยังไงว่าคนนั้นใครที่เคย
เห็นในการนะที่ว่าเขามายื่น เราเห็นมือเขายื่น
ออกมาแล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้าเอง ท่านรองก็เห็นกับตา ครับ เมื่อ
เช้า เมื่อเช้าคือรองรอง อง ใช่ค่ะ รองรองสมศักดิ์มาร
นายกเทศบาลนครปากเกร็ด ลงพื้นที่ไปอีกที ใช่ค่ะ ลงพื้นที่
ตอนเช้า สองโมงครึ่งเกือบเกือบมาแต่ เช้า เลย เมื่อ เช้าแต่เช้าเลย
ครึ่งแล้วค่ะ กำลังยืนคุณสี่แยก พอดีขึ้นเหมือน อ่า
เคาะอะไรข้างในอะนกมันพลุบเข้าไปเลย ไปที่
กระมังอาหาร หรือกอง อาหาร คือคือได้ยิน แต่เคาะ เคาะไงเนี่ยข้างในบ้าน เขาอะ นกก็บินเข้าไป บอกท่านนั่นไงไปแล้วท่านก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยถือกล้องไปเลย ท่านก็ไปยืนมอง ท่าน ก็เห็นน่ะ คือคือคือนกเข้าไปแล้วค่ะ เพราะ ให้นกบินออกอืม ครับ คือ คือ คือ
แสดงว่าพอเขาส่งสัญญาณจากในบ้านเนี่ยนกมันรู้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
ดำเนินคดีแล้วโทษปรับเท่าไหร่นะ สองพัน
อ่าจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนอาจจะจำหรือไม่จำก็แล้ว
แต่นี่มันมี ก็คุณก็ไปแจ้งอีกใช่ไหม แล้วถ้าเขายังทำอีกอะ
เทศบาลก็มีสิทธิ์จะ ไปแจ้งความได้ใช่ไหม
ดำเนินคดีกี่คดีก็ช่างเพราะว่ามันต่างกันต่างวาระ
ถ้าให้อีกเราก็ไปแจ้งให้อีกเราก็ไปแจ้ง แล้วชาวบ้านก็มีสิทธิ์แจ้งนะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสาม
สามไอ้สามเก้าเจ็ดนะฮะก็คืออันเนี้ยมีแต่โทษปรับ
ไม่มีโทษจำแต่ก็ไปแจ้งได้ตลอดเลย
ที่ชาวบ้านมีสิทธิ์แจ้งคือแจ้งหมายถึงแจ้งตำรวจเลย

คือมีช่องทางแรกคือแจ้งเทศบาลก็ได้

หรือไปแจ้งตำรวจโดยตรงก็ได้ ใช่มาตราสามเก้าเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญา อันนี้เป็นเป็นข้อหากรณีอะไรฮะ เหมือนกันเลยฮะทำความเดือดร้อนไอ้พวกนี้มันเหมือนกันอะพูดง่ายว่าทำสิ่งปฏิกูล รบกวนความอยู่ไอ้ความเป็นอยู่ของเราอะ เหมือนเหมือนกันอะมาตรานี้จะล้อกันแต่ว่าคนมีสิทธิ์อะ จะคน ค่ะ อ่า ครับ
ละคน อันนี้ชาวบ้านได้ เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากทนายวรกรก็
คือก็ ไปแจ้งความได้คุณเอาพยานเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปถ่ายรูป
เห็นหลักฐาน แบบ ชัดๆอะไรขนาดนั้น ถ้ามีก็ ดี ถ้า ถ้ามีก็ มีมีก็ ดีแล้ว ผอเขาอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม ไม่มีคนอื่นอยู่เลย ชัดเจนเลย ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ เออ ผออายุประมาณเท่าไหร่อะ อายุจะเป็นน้องหนูก็น่าประมาณสักห้าสิบเจ็ดห้าสิบห้าห้าสิบเจ็ดอะไรนี่ไม่ เกิน ห้าสิบ
ฟังอยู่ ถ้าจะคุยกันก็ได้นะฮะจะได้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝั่ง
เคยพอเขาเคยบอกไหมว่าเขาให้อาหารนกเพราะอะไร?
เราได้ยินเมื่อเช้าวาน
มีผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน
เราไปตลาดกลับมาเขาก็บอกว่าคนเรามันต้องมีจิต
ที่เหมือนกับเป็นพุทธอะ ต้องมีการให้สัตว์มันไม่สามารถหาอาหารเองได้
เป็นการให้ ให้ เราต้องมีจิตในการที่จะให้อะ อ๋อ
มันไม่สามารถจะหาอาหารกินเองได้ อันนี้ในฐานะ เราได้ยินเขาคุยกัน
เขาบอกเนี่ยเหรอ เขาพูดกับผู้ชายสองคนนั้น
จากผู้หญิงคนนั้นนะคะ อ้างสิทธิ์เรื่องการให้ มันไม่ได้
มันทำให้ความเดือดร้อนกับประชาชนเขา ทำให้เขาสิ่งปฏิกูลมันเลอะเทอะไปหมด
คือถ้าให้ด้วยการเลี้ยงแมวอยู่ในบ้านก็ว่ากันไป
แต่อันนี้มันให้แล้วมัน ใช่ไหมนกพิราบอ่าเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับ
เราจะคุยกับทางเทศบาลให้ค่ะนะชาวบ้านพี่พี่ป้าน้าอาจะได้คุยกับทางเทศบาลกันด้วยว่าเออ
เขาเข้าไปสองรอบแล้วเนี่ยได้ผลไม่ได้ผลอย่างไร
เพราะเมื่อเช้าบอกท่านผอก็ยังให้อาหารนกอยู่ ค่ะ
อีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับพักกันครู่เดียวครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ไล่กันมาเนี่ยฟังแล้วก็เป็นความเดือดร้อนจริง
ถ้าอยากจะ จบเรื่องนี้จบปัญหานี้เนี่ย
อยากจะให้จบลงแบบไหนอะไรยังไงฮะ อยากให้ทางเทศบาล
ช่วยออกหนังสือหรือบังคับให้เขาหยุดให้อาหารเลยค่ะ ให้ท่านผอหยุดให้อาหารนก ค่ะ

แค่นั้นแหละไม่ต้องขออะไรมาก มองว่านี่คือการแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุต้นเหตุ
ต้นเหตุต้นทางค่ะ เท่านี้คือจบ จบ จบค่ะ
เพราะนกไม่มาแล้วจะไปเอาเรื่องใคร อ่า ใจเย็นเย็น
เย็นแล้วค่ะคุณพี่ เขาเรียกคุณพี่เลยขอบคุณ เดี๋ยวฟังทางท่านรองนายกเทศบาลนครปากเกร็ดหน่อยนะครับ
ท่านสมศักดิ์ลามอนะครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณภาคภูมิครับสวัสดีครับ ครับผมมีพี่ๆชาวบ้านในซอยสี่ของหมู่บ้าน ครับ
พบสุขอยู่ด้วยนะฮะทนายวรกรด้วยท่านรองสมศักดิ์เมื่อวานเทศบาลไปให้รอบหนึ่งไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
เมื่อเช้าท่านรองสมศักดิ์ก็ไปเองอีกรอบนึงใช่ไหมฮะ ใช่ครับก็เอารถไปไปควบคุมตรงนั้นสถานการณ์ตรงนั้นไว้เลยแหละครับ
เป็นเป็นยังไงฮะรถควบคุมสถานการณ์ คือจริงจริงวันนี้เราจะไม่ทิ้งเหตุการณ์ตรงนี้แหละ
เราจะควบคุมเขาให้ได้เพราะว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความรู้นิดนึงแล้วก็จะพูดยากนิดนึง
นะครับ วันนี้เองเนี่ยผมเองเนี่ยประสานไปยังผอสำนักงานเขตของบางเขนเลยด้วยซ้ำนะครับ ผอผอสำนักงานเขตที่การศึกษาที่ทาง
ก็คือเราอยากพูดคุยว่าเอ๊ะทำไมผู้บริหารโรงเรียนในพื้นที่ของ
เขตบางเขนแห่งหนึ่งเนี่ยโรงเรียนประชาภิบาลเนี่ยนะ
ซึ่งอยู่ในการดูแลของสำนักงานเขตบางเขนเนี่ย
มากระทำความผิดเนี่ยในพื้นที่ผมในเรื่องของเหตุเดือดร้อนความรำคาญเนี่ย
แล้วไม่สามารถที่จะพูดคุยได้
แล้วผมก็เรียนต่อไปว่าเอ๊ะผู้บริหารของโรงเรียนแห่งเนี้ย
เขาไม่มีการไปทำงานที่โรงเรียนประชาพิบาลเลยเหรอ
เขาถึงได้อยู่แต่บ้านตลอดเลย
คือชาว บ้าน บอกอยู่อยู่บ้าน ให้อาหารนก ตลอดเลยใช่ไหมครับเมื่อเช้านี้ผมก็ได้มี โอกาสได้พูดคุย
ใช่ครับเหมือนกับว่ามีความจงใจจะกันแกล้งบ้านเรือนข้างเคียงนั้นหรือเปล่า
นะครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสได้โทรเข้าไปหาท่านผอเองเนี่ย

ทางเทศบาลก็ไม่ได้คุยเหมือนกัน
ไม่รับสายครับตอนนี้ก็ไม่รับสายใครเลย แล้ว

ผมเลยเรียนท่านผอสำนักงานเขตของบางเขนไป

ให้ท่านผอช่วยเจรจาซิผมจะได้เข้าไปพูดคุยได้ นะครับ อืม
ว่าจะจะพูดคุยกันเอ่อในรูปแบบใดนะครับให้ท่านเอ่อ
หยุดกระทำเสียในสิ่งที่ทำเนี่ยคือถามว่าคุณภาค
ภูมิครับมันผิดไหมมันผิดชัดเจนอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมครับ
อันนี้ทางเทศบาลยืนยันว่าตรวจสอบแล้วว่าเขามีการกระทำ
ความผิดชัดเจน คือจริงจริงเนี่ยวันนี้เรา เรามีรูปแบบที่
จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปของเขาแล้วเพราะว่า ต่าง
เนี่ยเราได้ข้อมูลของเขามาหมดแล้วนะครับแต่ทีนี้
เราเองเนี่ยเราก็อยากจะสร้างความเข้าใจให้กับเขาด้วย
ครับนะครับมีการเจรจากันก่อนเนี่ยข้างต้นเนี่ยนะครับ
ว่าถ้าเขาหยุดกระทำความผิดก็คือหยุดให้อาหาร
มันก็จบคุณภาคภูมิครับมันไม่ได้เรื่องยากเลย อ่าก็เหมือน
พี่ป้าน้าอาเขาบอกเลย หยุด ให้อาหารอย่างเดียวใช่ครับ
จบเลย จบเลยมันไม่ได้เรื่องยาก เห็นนะครับมันทำ
ผมไป ตั้งกำลังคุมอยู่อย่างนี้ทุกวันอยู่อย่างนี้แหละครับ
ดูได้ว่าเขาจะทำยังไง อันนี้คุมนก ไม่ได้คุมนกนะ
อันนี้คือคุมคุมคนเลยใช่ไหมใช่ครับทั้งนกทั้งคนแล้วครับ
ไม่ให้ลงทานอาหารตรงนั้นน่ะ ท่านท่านท่านรองสมศักดิ์เห็นบอกเมื่อเช้าไปนี่เจอกับตาเลยเหรอฮะ
เจอครับเราก็เจอคือตรงนี้เราก็เห็นอยู่นั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้มันหนักขึ้นนะครับ
มันไม่ใช่ว่าเออแต่ก่อนเนี้ยแกก็ยังพออยู่กันได้นะครับครับ
ตอนนี้มันมันโอ้โหมันมันหนักมากนะครับ อ่า
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับในเรื่องของปัญหาต่างที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ
มันเข้าพรบสาธารณสุขปีสองห้าสามห้าด้วย นะครับ แต่ทั้งเนี้ยชาวบ้านตรงเนี้ยนะครับ ครับ
จริงแล้วหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เหมือนกับว่าได้รับรางวัลมากมาย
เก็ตเนี่ยที่เข้ามาดูแลปัญหาตรงนี้ให้แล้วเนี่ยก็คือหนึ่งเดี๋ยวจะรอเจรจากับทาง
ผอที่เป็นเจ้าของบ้านก่อนว่าจะหยุดให้อาหารนกพิราบได้ไหม
ใช่ครับ สอง ในระหว่างนี้ตั้งแต่ ผมก็ต้องออกเป็นคำสั่งไป
ถ้าไม่ยอมทำจะออกเป็นคำสั่ง ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ดำเนินคดีตามตามกฎระเบียบที่มีอยู่
ตามกฎระเบียบเลยถ้าคำสั่งนั้นนะครับยังไม่หยุดตามคำสั่งเนี่ย
ผมก็ต้องดำเนินคดีตามข้อกฎหมายไป อ่าก็ว่าไปตามกฎหมายต่อ
ลำดับที่สามสเต็ปต่อไปแต่ระหว่างทางเนี้ยระหว่างทางการรอการเจรจากับคุย
คุยกับผอซึ่งยังไม่ได้คุยนะขณะนี้เนี่ย จะให้เจ้าหน้าที่ไปอยู่ณตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลยครับอยู่ ตรงนั้นกันอย่างนี้แหละ เพื่อควบคุมไม่ให้มีการให้อาหารนก
แล้วก็ไม่ให้ นกเนี่ย มา รบกวนชาวบ้านด้วย ทีนี้นกจัดการยังไงฮะ ไม่ให้มีการให้อาหาร นกอะใช่ครับ
ถ้าเขาไม่มีการให้อาหารเนี่ยแล้วผมมีสเปรย์ในเรื่องของสเปรย์ควบคุม
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะไป คือตอนนี้นะครับ
เราเชื่อว่าเราบังคับเขาไม่ให้เขา ให้อาหารดูได้ว่าจิตใจเขาเนี่ยเขาจะทำด้วยอะไรคุณภาค

ดูซิครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ย
ว่าเขาจะยอมรับในรูปแบบไหน
ลายลักษณ์อักษรไว้นะครับกับท่านผอท่านนี้นะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ อ่าฮะ อ๋อจะลงเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะฮะ ว่าจะต้องไม่ไม่ทำ
แบบนี้อีก ถึง ที่สุดแล้วครับตรงนี้ ครับแต่ระหว่างนี้รถจะรถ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

ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ครับคุณภาคภูมิครับ

รองนายกเทศบาลนครปากเกร็ด

โอเคแต่คือการให้อาหารอะ
ถ้าจะแมวก็ให้ให้ในบ้านเลย

แมวเขาเลี้ยงแมวเขาเลี้ยงในบ้านของเขาอยู่แล้วใช่ไหม เออก็ให้ในในบ้านก็จบแล้ว เขาเลี้ยงกี่

นะ สามสิบสองตัวสามสิบสองตัว

เขาคนใจบุญไงคะ

เขาอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมเนี่ย นะ อยู่บ้านคนเดียวค่ะ

ใจบุญเขานางฟ้า อ่าถ้าฟังจากทางท่านรองนายกเทศบาลนครปากเกร็ดรองสมศักดิ์ณขณะนี้ ครับ
ถือว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย โอเคไหมฮะ โอเคค่ะ

ถ้าเจอกับพอนี่เราพูดคุยอะไรกันได้ปกติ
ถ้าถ้าถ้าหากว่านกไม่มาแล้วนะคะเข้าสู่ภาวะปกติ
เรายิ้มกันได้ เราทักทายกันได้ค่ะ เราจะถามได้เลยค่ะ อืม
อาจารย์จะไปไหนคะอะไรอย่างเงี้ยความจริงก็อยู่กันมานานใช่ไหม
พอเองก็อยู่กันมานาน สามสิบสี่สิบปีนะตรงนั้น ใช่ใช่
ค่ะ คือไม่ได้โกรธได้เครื่องกันอะ แต่จะถามว่าโกรธเขาไหม
เราก็ไม่โกรธหรอกนะแต่ก็ขอเถอะขอให้หยุดเถอะ
เคยเห็นกับเพื่อนบ้านเห็นกับบ้านข้างเคียงบ้านใกล้ชิด
เพราะเขามีเด็ก มีเด็กแทบทุกบ้าน ขอเถอะค่ะ อาจารย์ขอเถอะ
ข้างบ้านเขามีลูกคนเดียวผู้ชายเป็นภูมิแพ้เลย
เพราะเปิดหน้าต่างไม่ได้เลย เปิดไม่ได้เลยลงมาไม่ได้เลยอะ อ่า
เอาละ สุดท้ายท้ายสุด ถ้ามีอะไร พี่ชุมชาติ พูดซะหน่อยไหม
มีอะไรอยากฝากบอกถึงผอหน่อยไหมฮะเผื่อผอฟังอยู่
ก็อยากจะให้ผอช่วย ชาวบ้านในหมู่บ้านพบสุขทุกซอยทุกบ้าน
ขออย่าให้อาหารนก คงจะ จบ ครับ
ถ้าน็อกมันไม่มาเราก็จบ
นกไม่มาก็มีความสุข จะได้สุขกันสักที ใช่ครับ ใช่

ที่ที่เราจำจำมาเนี่ยสิบกว่าปี

ส่วนขั้นตอนทางกฎหมายก็เหมือนที่ทนายวรกรบอกหมดเลย
อันนี้ตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะเลยนะฮะ ตรงเป๊ะเลยฮะ

คุณรู้เห็นกันยังไงกับพยาน ค่ะ

ยังไงตำรวจรอบนี้เขารับอยู่แล้วนะ
เชื่อผมไปเถอะเพราะข่าวมันดังแล้ว ครับ ค่ะ

หวังว่าจะเจอความสุขมากขึ้นทุกวัน
ก็หวังอย่างนั้น ขอให้เป็นอย่างนั้นให้สดให้สุขเหมือนชื่อ

ขอบคุณทนายวรกรด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี